ก็อย่างที่เราทราบข่าวไปแล้วนะว่าลีน่าจังออกมาพูดว่าอ้ำ
เนาะบอกว่า คนอะไร ทำไม พูดถึงเขาจะไม่ได้แต่งงแต่งงาน

มีคลิปเอาไปดู คลิปก่อนไอ้คลิปไหนฮะคลิปด่าเออไปดูคลิปก่อนไป

ไม่ได้มีเจตนาอะไร อย่างไรก็ตามต้องกราบขออภัย
คุณอ้ำกับขอไปคุณหนิง
กราบขออภัยคุณปุ๊กลุกแฟนคลับผู้จัด

ประชาชนทั้งประเทศที่รักแอมเป็นเกือบร้อยล้านคน
ไม่ถึงร้อยล้านนะในประเทศเรามีแค่หกสิบ

ไม่ถึงเจ็ดสิบประมาณหกสิบเก้าล้านคนตอนนี้ใกล้
ไม่ได้ถึงร้อยล้านเลยไปเอามาจากไหนอีกสามสิบ
มีเขาส่งไลน์เข้ามาบอกเนี่ยบอกว่า
ทำไมลีน่าจังถึงชอบออกมาด่าแล้วก็ออกมาขอโทษ

แล้วเวลาตอนออกมาขอโทษนี่ดูเศร้ามากเลยนะ

แล้วก็นางก็บอกว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้คือทางสื่อเองก็เอานางเนี่ยไปพาดพิง
นี้มันออกมานานมากแล้ว ใช่ประมาณนั้นแหละ แต่มันก็บอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยตนก็เลยป่วยหนักมากเลยอะ แล้วเขาว่าไงอีกพี่
หลังจากที่กลับมาจากญี่ปุ่นเพราะว่าอากาศมันหนาวมาก
วันนี้คุณหนุ่มดูสะอาดสะอ้านก็ตัดผม ไม่ทุกวัน
ทุกวันนี้ดูสกปรกมาก ไม่กล้าพูด ก็ไม่ได้สะอาดสะอ้านหรอกแต่ตอนนี้วันวันเกิดไม่พูด
พูด ดูสกปรกสกปรกสกปรก ขอพูดวันถัดไป
นางก็กลับมาเพราะว่าหนาวมากนะหนาวแบบเข้ากระดูกเลยทีเดียว
แล้วก็ไอมีน้ำมูกไหลปวดหัวแทบจะระเบิดรู้สึกผิดมาก
นางอุจจาระแตกนะนางว่านะ หมายถึงว่า
จากการจากข่าวนี้หรือว่าสุขภาพไม่ดี
นางป่วยเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นที่จัดรายการเป็นรายการตลก
เป็นการแสดงพูดแบบติดตลก

แต่ว่าที่พูดไปเนี่ยมันไม่ได้ติดตลกนะ
คือมันแบบว่า อะไรนะ พูดอะไรพูดให้มันคิดหน่อย

ไม่มีผัวอะไรนะไปยืนต่อคิวซื้อผัดไทยอะไรนั่นน่ะ

ทำไมต้องไปต่อคิวซื้อ

ไม่หรอกคือผมเข้าใจถ้าเกิดว่าจะออกมาพูด

แต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบเลยคืออะไรรู้ป่
สิ่งเดียวเลยคือทำไมต้องเรียกจิกหัวทุกคนว่าอี อ๋อ

คำว่าอีอีนั่นอีนี่อีแบบอะไรอย่างนี้

ถ้าจะออกมาพูดว่าโอ้ยเนี่ยคุณอ้ำดูซิไปต่อคิว

แล้วก็มีมาพูดถึงผมด้วยนะนั่น

ก่อนหน้านี้เขาจะมี
เนี่ยอีเมอีเม

งั้นมาดูเรื่องหวานของเวียกับเบลล่านะคะ

ไหลมาเทมาทั้งกระแสความชื่นชมแล้วก็

ล่าสุดนะคะที่เขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการเนี่ย
นะฮะเวียสุกลวัฒน์

ไม่ว่าจะเป็นในไอจีของแต่ละฝ่ายนะคะ
ล่าสุดนะคะเวียและสาวเบลล่านั้นควงคู่
รับงานพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่ง
แววมาว่าค่าตัวทั้งคู่นั้นสูงลิฟไฟปะหนอกว่า สิบ ล้านบาท

แฟนก็ตามเข้าไปฟินกันรัวดีต่อใจกันทั่วหน้า

คือห้าแสนกว่าบาทต่อคนใช่ไหม

เรียกว่าเป็นคู่ที่ยิ่งเปิดตัวยิ่งปังนะคะ
อันนี้เปิดตัวจริงแล้วกระแสก็คือชื่นชม
ไม่มีออกมาแบบอี้อ้าหมั่นไส้เลยนะ
เออรักไข้เอ็นดูกันหมดเลยก็น่ารัก

สิบล้านนะพี่ คุณแม่คะ

หาคู่ดิหาคู่ดิหาคู่

โอเคนะครับก็มาถึงอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
เล่านาทีระทึกนะครับบอกว่าไปถูกกระชากนาฬิกา
มูลค่านับล้านนะกลางห้างดังของอังกฤษนะครับ
ก็ยังคงเสียดายแล้วก็เสียใจอยู่นะครับเมื่อนาฬิกาเรือนหรูนะครับ
โจรกระชากไปต่อหน้าต่อตานะครับ
ขณะไปเที่ยวที่อังกฤษนะครับสำหรับนางเอกสาวเชียร์ที่คำพรนะครับ
โดยสาว เชียร์ได้มีการเปิดใจถึงเรื่อง ดังกล่าวนะครับ เฮ้ย มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
เมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับ
โดยหลังเกิดเหตุนะครับตนพยายามจะวิ่งตามไปนะครับ
แต่ว่าจับคนร้ายไม่ได้ทำให้ได้
แต่ทำใจ ถือเป็นการฟาด
ตอนไปอยู่อังกฤษนะถูกกระชากนาฬิกาไปจากข้อมือตัวเอง

เชียร์วิ่งตามอยู่นะฮะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ

เพราะมันเป็นนาฬิกาที่มีมูลค่านะครับ
มูลค่าค่อนข้างจะเยอะหลักล้านนะครับ
วิ่งตามเหมือนในหนังบู้เลยเขาว่างั้นนะครับ
นี่นะฮะมีแต่คนบอกว่าวิ่งไปตามไปทำไมมันอันตราย
นะฮะก็แอบเศร้านิดนึงแต่ก็อย่างที่บอกนะครับ
เชียร์ว่ามันทำให้เราเนี่ยปลงได้หนึ่งข้อว่าสุดท้ายแล้ว
อะไรก็แล้วแต่มูลค่าแค่ไหนก็ตามแต่ชีวิตเราเนี่ยสำคัญที่สุด

รอทเลยเหรอพี่ แครอทแต่จะบอกอย่างหนึ่งเวลาไปต่างประเทศเนี่ย
ไม่เอาไปหรอก ในยุโรปยุโรปเนี่ยไม่ต้องแต่งเยอะ
แต่งไปก็ไม่มีใครเขาดู ใส่เพชรใส่พลอยถือแอร์มงแอร์เมส ใช่
ให้โจรมันปล้นหรือ ยังไร ไม่ ต้องเ ลย ปล้นนะมันปล้นจริงๆนะ ผมบอกให้
อย่าแต่งอย่าไม่ต้องเอาไปอวดอะไรใครเขาฝรั่งเขาไม่สนหรอก
อย่าคิดว่าโจรมีแค่ในเมืองไทยนะ

โจรเนี่ยนะเขาไม่ได้เป็นคนแบบอังกฤษหรืออะไรนะ
ไอ้พวกแบบลีภัยกันมาหรืออะไรอย่างนี้มันเยอะมากเข้าใจคำนี้ไหม
พวกญาติไมเคิลเจอในพี่ใส่เฟอร์เดิน
แล้วพวกที่มันต่อต้านการฆ่าฆ่าสัตว์ที่เอาหนังมาทำ

มันยอมติดคุกเอามาฉีดกลางต่อหน้าคนเลย
ถ้าโดนกันอย่างนี้เลย เจออะไรบ้าๆกันเยอะ ใช่ดังนั้น

นางเอกช่องน้อยสีตบคนใช้ใครครับพี่หนุ่ม

เนี่ย ก็เนี่ยมีคนตอนนี้ข่าว ดังตอนนี้ในโซเชียล ฮะ แล้วไง เป็นข่าว

ไม่ใช่แค่นางเอกจอไฮโซไฮโซเขาตบหนูเห็นน่ะ
จริงเหรอ เออ

งั้นเราปิดเบรกตรงนี้ก่อนที่มันจะแพร่งพลายจากปากเรา

ไม่มีวันจบไปกันใหญ่แล้วท่านผู้ชม

แต่จะมาบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้

ยังไงพี่เสก เสกเชิญ
ไม่มีใครกล้า เสก คือ

หนุ่มไม่ยอมอ่านพี่ม้าก็ไม่ยอมอ่าน

เสกโลโซนะคะจากที่ไปยิงปืนเสกสิบนัดนะคะยิงขึ้นฟ้า
แล้วก็โดนทุกหมายนะคะแล้วก็ไม่ให้ตำรวจเข้าไปจับนะคะ
ตอนนี้แล้วก็ตรวจฉี่ไปเจอสารเสพติดอีก
คุณศรีคุณศรีอะไรคุณเสกคุณเสกออกมาแถลงข่าว
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ยาวนะหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะคะ
ฉันได้ดูตั้งแต่ต้นจนจบมีคุณชูวิทย์เป็นเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนถามตอบ
กับคุณเสกด้วยอันนี้จากวิชายุทธ์บอกชื่อคุณหมอคุณเหมอมาหมดเลย
ได้แถลงมาว่า น้องอีฟไงอีฟแม็กซิม คนนี้ใครเหรอ น้องอีฟที่อ๋อที่ท้อง
คุณเสกบอกว่าชี้แจงเรื่องการยิงปืนขึ้นฟ้าว่า
ปกติเวลาไปต่างจังหวัดพกปืนอยู่แล้ว
แล้วนักข่าวก็ถามว่าแล้วมีใบอนุญาตหรือเปล่า
ตอบว่าที่ผ่านมาเคยมีใบอนุญาตพกพา
และจะใส่ไว้ในรถเพื่อป้องกันตัวถ้าเวลาต้องขับรถนะฮะ
แต่ถ้าขึ้นเครื่องก็จะไม่เอาไปนางว่าอย่างนี้
ก่อนเกิดเหตุนั้นได้เคยไปที่วัดเขาขุนพนมนี้แหละ
ท่านเจ้าอาวาสก็ให้ไปเล่นคอนเสิร์ตการกุศลในเวลาครบ สองร้อยห้าสิบ ปี
เมื่อเล่นแล้วก็พกเอาปืนที่พกมาเนี่ยยิงแก้บน
เพราะว่าบนไว้ว่าอยากจะมีลูกชายนะฮะ อ่า แล้วก็ได้

ฟังนะยิงเสร็จถึงไปบอกเจ้าอาวาสว่าผมไปยิงนะ

เจ้าอาวาสโดนไปหนึ่งแล้วนะฮะ ยิงเสร็จแล้วก็ไปบอก

ไม่มีบ้านคนเป็นวัดเป็นสนามกีฬาก่อนยิงก็มั่นใจว่าไม่โดนคน

เล้งเปิดเผยต่อว่าคนสนิทนั้นบอกพอกลับมา
ทนายก็ประสานไปที่พลตำรวจตรีวัญชัยเอกพรพิษ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
คือเล่นหนองคายเสร็จแล้วจะมาเล่นพัทยานะ

ขณะที่พันตำรวจเอกสิงห์สิงหเดช

นำกำลังตำรวจพร้อมหมายค้นมาที่บ้านตน
ตนพบพิรุธหลายอย่างคือไม่ให้ตรวจสอบหมาย

และยังมีการปีนและพังรั้วเข้ามาก่อน
ก่อให้เกิดความเสียหายและทรัพย์สินภายในบ้าน

ยังขอขอบคุณตำรวจที่ดูแลตนเป็นอย่างดี
และเสียใจที่ตำรวจโดนโยกย้ายเพราะตน

ก็ไปเอายาที่บอกว่าตัวเองนั้นเป็นไบโพล่า

พบผลตรวจปัสสาวะเป็นยาเสพติด

ถ้าหากว่าแต่ถ้าตำรวจยืนยันว่าเสพยานั้น

แล้วกรณีที่ร้านอาหารบ้านสวนอะไรนั้นเนี่ย

พี่เสกไม่ปรึกษาใครเลย

เป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายมีทั้งหมายค้นและหมายจับ
รวมทั้งมีพยานหลักฐานชัดเจนว่าผู้ต้องหานั้นอาศัยอยู่ภายในบ้าน
หลังดังกล่าวขณะนั้นคุณเสกอ้างว่าขอให้ตำรวจรอทนายความก่อน
ยืนยันว่าจำเป็นต้องรอเพราะทนายความเดินทางมาถึงแล้ว

ได้คุยกับตำรวจแล้วแต่คุณเสกไม่ยอมออกมา
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องปีนเข้าไปนะฮะบุกเข้าไปจับกลุ่ม
ถ้าหากคุณเสกเห็นว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ
ก็ให้ฟ้องร้องเจ้าหน้าที่ได้ทันทีโอ้โหแรงปะล่ะ
ส่วนผลตรวจนั้นคุณเสกบอกว่าไม่ได้เสพ

แพทย์ได้จำแนกและยืนยันชนิดของสารแสบ
สูบเสพ แสบไม่แสบนะเสพ สูบเสพเสพเสพ

ยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศและยารักษาโรคไบโพล่า
หรือตำรวจไม่พบของการหรือไม่พบของการการใช้อุปกรณ์เนี่ย

ก็มีเมีย บำรุงผิวมั้งมึง เหรอ

ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ หมั่นไส้ความซื่อของคุณหนุ่มขอโทษค่ะ

เหรอวันเกิดเขาห้ามนะ

กล้องบอกว่าวันเกิดขอโทษครับคุณผู้ชมอย่าว่านะ

แต่หลักฐานทุกอย่างชัดเจนในผลการตรวจร่างกายของคุณเสกอยู่แล้ว
โดยขอให้สารรวมถึงสังคมเป็นผู้ตัดสิน

ตำรวจไปบอกว่าเขาไปหาว่าเขาหล่อแล้วก็บอกว่าพระเป็นเพชรเนี่ย

ตัวเองก็รับฟัง พยักหน้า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

ได้หลอนนะ ถ้าพี่อยากจะรู้เป็นไงพี่ต้องลองเข้าอยู่ในโลกของคุณเสกดูหน่อย เออ ไม่ฉันไม่ชอบวง
พูดมาเนี่ยจะไม่เหมือนกับที่ที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะจะคนละอย่างหมดเลย
ใช่คือเรียกว่าตอนนี้คือทางตำรวจตำรวจ
ก็กระเจิง กันหมดแล้ว ค่ะ เพราะฉะนั้นข่าวนี้เรา จึงยัง สรุปไม่ได้แล้วเราก็จะไม่สรุปเรายังไม่สรุปจะมาเสนอเป็นระยะระยะนะคะ เป็นงง งงไปหมดอืม แต่เมื่อกี้ผมจะถามทางไลน์ นิดนึงก็ถามใครคะ
มาบอกว่าคุณหนุ่มวันนี้ดูเป็นผู้ดีจังเลย เหมือนดูสะอาดสะ
วันนี้ดูเป็นผู้ดีเนอะแล้ววันอื่นนี่คือผมเห็นผมเป็นอะไร

หัวใจหล่อมากประกาศแจกไม้กอล์ฟแสนรักให้เด็กที่ขาดทุนทรัพย์นะครับ
เรียกว่าหล่อจริงแล้วก็จิตใจเนี่ยดีอีกต่างหากนะครับ
สำหรับพระเอกดาวรุ่งนะฮะน้องนายนพัฒน์เสียงสมบูรณ์นะครับ
ซึ่งเจ้าตัวนะเคยเล่าในรายการต่างนะครับว่าชอบเล่นกอล์ฟตั้งแต่เด็กๆนะครับ
กีฬาเพศนี้ต้องมีค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับ
ตอนนั้นคุณแม่ทำงานหาเงินคนเดียวแต่โชคดีที่นายเนี่ยได้รับโอกาสแล้วก็ แรงสนับสนุน จากผู้ใหญ่ นะครับได้ ทุน อืม
ปัจจุบันนะครับแม้จะก้าวเข้ามาสู่วงการเป็นพระเอกเต็มตัวเจ้าตัวก็ยังหาเวลาไปเล่นกอล์ฟอยู่เสมอนะครับ
ด้วยใจรักกีฬาขนาดนี้นะฮะแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของเด็กเนี่ยเพราะว่าเคยขาดมาก่อน
จึงประกาศส่งต่อไม้กอล์ฟแสนลักษณ์นะครับของตนเองให้กับเด็กที่รักการเล่นกอล์ฟเช่นเดียวกัน
โดยมีการระบุข้อความนะครับว่ามาส่งต่อฝันครับฝากบอกต่อกันด้วยนะครับ
ตอนเด็กกอล์ฟเป็นกีฬาที่ผมรักมากนะครับและมุ่งมั่นที่จะเล่นมันให้ดีนะครับ
ใจรักแต่ขาดทุนทรัพย์นะครับเพราะกอล์ฟเนี่ยเป็นกีฬาที่อุปกรณ์ราคาค่อนข้างจะสูง
ผมโชคดีที่มีผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านช่วยส่งต่อมอบไม้แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆให้นะครับ
วันนี้สำหรับน้องที่มีความฝันและความมุ่งมั่นนะฮะที่จะเล่นกีฬากอล์ฟนะครับ
แต่ว่าขาดอุปกรณ์กีฬาชนิดนี้ผมอยากให้น้องที่ขาดแคลนอุปกรณ์กอล์ฟเนี่ยนะครับ
ติดต่อมานะครับโดยเขียนเป็นจดหมายด้วยตัวเองว่าทำไมถึงรักกีฬาเพศนี้
ไดเล็กไปก็คือหลังไมค์

พรุ่งนี้เราจะมาวิเคราะห์นะครับว่าใครคือนางเอกจอจานทุบตีแม่บ้านจนต้องขึ้นโรงพัก
พรุ่งนี้ดีแล้วเพราะเรื่องนี้หนุ่มจะมายุ่งพรุ่งนี้หนุ่มไม่มา

ก็มดดำทุกวันนี้ผมจะบอกให้ทิ้งท้ายมดดำเวลาไปไหนธรรมดาไม่พูดสวัสดีแล้ว